มาดูความคืบหน้าที่มีคลิปเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่ง
ใส่แว่นสวมเสื้อสีดำและขับเก่งวอนโว้สีขาว
ไปมีเหตุการณ์เฉียวชนกันกับรถจักรยานยนต์แต่พฤติกรรมนี่
โอ้โหไม่เหมาะสมเอาซะเลยนะฮะ
ทั้งไปเตะเขาไปข่มขู่เอาปืนไปจ่อยิงแบบเหมือนจะข่มขู่เขา
และทำขึ้นในขณะที่กู้ภัยพยายามจะช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
ไม่ให้ช่วยด้วยนะ เตะเขาอยู่อย่างนั้น ไม่ให้ช่วยด้วยนะ
ถามว่าเขาเมาไหมเมาไหมเขาบอกว่าเขาเจ็บแล้ว
ก็ไม่ยอมที่จะลดลาวาสอกเลยสุดท้ายพบว่า
เป็นถึงเจ้าที่ปปศประจำท่าอากาศยานดอนเมือง
ล่าสุดไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วโดนไปสามข้อหาเหนาะๆครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามของวันก่อนนู่น
ล่าสุดคนที่อยู่ในคลิปผู้ชายคนนั้น
เดินทางไปหาตำรวจชื่อว่านายพาสกรรอยอินทรัศน์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นข้าราชการตำแหน่งนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการสำนักงานปปสประจำท่าอากาศยานดอนเมืองครับ
เดินทางไปพบกับตำรวจสอนอนดอนเมืองเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
จากกรณีที่ตัวเขาเองเนี่ยนะขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์
จนมีคนเจ็บสองคนซึ่งปรากฏเป็นคลิปตัวเขาข่มขู่อานีนาเขาคุณผู้ชม
เขาไปข่มขู่ไปเตะคู่กรณีมีช่วงหนึ่งเอาปืนไปขึ้นลำกล้องเหมือนจะข่มขู่เดินไปหาคู่กรณี
ในมือก็มีไม้กระบองยืดได้หดได้อะไรแบบนั้นนะฮะแล้วก็เตะเข้าไปหลายที
ตัวในภาษากรอ้างว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้คู่กรณีขับรถจักรยานยนต์ปาดหน้าเขา
เกิดเหตุเขาก็มีการขอโทษขอโพยผู้เสียหายไปแล้วโทรไปไกล่เกลี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วก็ค่ารักษาพยาบาล
โดยผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจต้องดำเนินคดีแจ้งไปสามข้อหาด้วยกันคือ
โดยไม่มีเหตุอันควรคมคู่และทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บเพราะคลิปมันชัดเจนว่า

ขณะที่ต้นสังกัดเองก็ทราบเรื่องก็มีการตรวจสอบ
สั่งย้ายให้ไปประจำส่วนกลางก่อนนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริง
เพื่อดำเนินการทางวินัยแล้วก็สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน
กว่าจะมีการสอบสวนสิ้นสุดลงนะครับแต่ว่าชาวเน็ตบอกว่าย้ายอะ
มันน้อยไปหรือเปล่าขอแบบบทลงโทษที่มันหนักกว่านี้ได้หรือเปล่า
นะฮะขณะที่ในเก่งไกรสอนกับในต่องแซ่หุ้นสองคน
ซึ่งเป็นคู่กรณีนี่คนนี้คนซ้ายเนี่ยถูกเตะด้วยนะฮะ
เขาก็เจ็บทั้งคู่เพราะรถชนกันด้วยเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมันคือตีสามของวันที่สิบสองกรกฎาคม
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนนาวงประชาพัฒนาถูกรถเก๋งของนายภาสกรชนท้ายอย่างแรงกระเด็นไป
ซ้ายทีขวาทีแล้วก็เจ็บทั้งคู่ดูหน้าตาเขาสิฮะปูดบวมนะฮะ
สองคนนี้ยืนยันวันนั้นเขาสองคนไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มเหล้าเพราะปกติไม่ใช่คนดื่มเหล้าอยู่แล้ว
ส่วนคู่กรณีที่มีอาการเหมือนคนเมาเขาดูแล้วก็น่าจะเมานะ
หมายถึงคนขับรถเก่งนะพาสกรน่าจะเมามาถ้าเดินก็เป๋
มีการพูดจาข่มขู่อวดเบ่งเป็นคนมีสีแล้วก็ชักปืนมาขู่
แต่สองคนเนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจว่าวันนั้นเขามีปืนหรือเปล่าเพราะเขาเองก็มึนจากเหตุการณ์ที่รถชนอยู่ด้วย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คู่กรณีคือภาสกรเนี่ยมอบเงินมาให้ตัวเขาเนี่ยทำขวัญ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็ซ่อมรถให้เขาแล้วก็มอบให้ในต่องอีกหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะฮะเขาก็ไม่ติดใจเอาความแต่ว่าแน่นอนภาสกรโดนไปสามข้อหา
รวมทั้งถูกสั่งย้ายแล้วก็ตรวจสอบวินัยด้วยเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปสด้วยนะครับ